คุณผู้ชมจำได้ไหมคะสำหรับศึกต่างสถาบัน
เมื่อวานี้เราเพิ่งจะนำเสนอไปที่บอกว่า
มีนักศึกษาสถาบันหนึ่ง
ไปเจอนักศึกษาคู่อริที่เขา
เปิดร้านขายข้าวต้มช่วยแม่ตอนเช้า
ก็ไปยิงเขาตายค่ะต่อหน้าต่อตาแม่เลย
แล้วกลุ่มที่เป็นผู้เกาะเหตุเนี่ยที่ได้จะเล่าให้ฟังว่า
เขาจะมีการสักเหมือนรูปเฟืองเอาไว้ที่หัวไหล่
โดยจำนวนเฟืองที่อยู่ที่หัวไหล่หมายถึงจำนวนชีวิต
ของนักศึกษาสถาบันคู่อริที่เขาฆ่าได้
คือตำรวจจับผู้ก่อเหตุเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้เนี่ยสามในห้า
แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งสามคนให้การภาคเศษค่ะ
เขาบอกว่าคุยกันจริงแต่ไม่ได้อยู่ร่วมกันในที่ก่อเหตุ

คนที่ถูกกองบัญชาการตำรวจนครบาลจับได้
ก็คือนายกฤษดานารางพงศ์วัยยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็นายปฏิพาณเจริญชัยกุลวัยยี่สิบเอ็ดปี
สอบสวนสามคนนี้ให้การภาคเศษนะคะ
เขาบอกว่าวันก่อเหตุเขาก็เจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจริงนะ

แต่เขาทั้งสามคนไม่ได้อยู่ร่วมกันในวันเกิดเหตุ
คือไม่ได้อยู่ร่วมกันนะตอนเกิดเหตุนั้นนะคะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นคนวางแผนกันตามข้อมูลของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย

เพราะว่าพยานหลักฐานมันค่อนข้างที่จะชัดเจน
ที่จะชี้ชัดว่าสามคนนี้ร่วมกันก่อเหตุกับอีกสองคนจริง
จนถึงขั้นนำมาสู่การออกหมายจับ
คลิปนี้คือคลิปของตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ทั้งห้าคนเนี่ยบุกไปยิงนักศึกษาคู่อริ
ทีนี้ชุดสืบสวนก็สืบหาสาเหตุกันต่อไป
เขารู้มาว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
โกรธแค้นนักศึกษาจากสถาบันคู่อริ
พูดชื่อแล้วกันอุเทนเราบอกไปแล้วนะคะอุเทรน ถวายนี่แหละอืม
คือนักศึกษาจากอุเทรนธวาย
ไปยิงนายอนุสรสนทิอดีตนักศึกษาปฐุมวันเสียชีวิต

ภายในซอยวัดมะขามที่จังหวัดปฐุมธานี
ต่อหน้าต่อตาน้าและครอบครัว
ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
ก็เลยอยากล้างแค้นคือเป็นรุ่นพี่ไงคุณ
เป็นอดีตนักศึกษาปฐุมวันก็เป็นรุ่นพี่

รวมหัวการวางแผนรวบรวมสมาชิกมาได้ ห้า คน

นายปฏิพาณเนี่ยเป็นคนหาข้อมูล
เป็นคนหาข้อมูลของเหยื่อ
นายกฤษดาเป็นคนควบคุมสั่งการวางแผน
นายสหรัฐเป็นคนทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์

ส่วนอีกสองคนคือนายประสิทธิ์ยนต์พลวัยยี่สิบสามปีเป็นมือปืน
นายจิรพัฒน์เพชรรักษ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นคนคุ้มกัน
คนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
เขาแบ่งกันเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นระยะ
นะครับเท่าที่ทางการสืบสวนเราชุดนี้ทำเรื่องนี้
ชุดนี้ทำเรื่องนี้ส่วนชุดอื่นอีกคนละชุด
ทางการสืบสวนเป็นเรื่องของสถาบัน

นะครับเพราะเรามีพยานซึ่งยืนยันแน่ชัด
ทีนี้นายนรดลพ่อของนายกมลวิทย์

คุณพ่อบอกว่าอยากถามผู้ก่อเหตุว่า

แล้วทำไมไม่ไปฆ่าคนที่ไปฆ่ารุ่นพี่ล่ะ
มาฆ่าลูกเขาทำไมอย่างที่บอกว่า
คือคนที่เสียชีวิตนายกมลวิทย์เนี่ยนะคะ

เหตุการณ์ที่ไปฆ่ารุ่นพี่ปฐุมวันหรืออะไรเลย
เพียงแค่เขาเรียนอยู่อุเทรนธวายเท่านั้นเอง
พ่อไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมไม่ไปทำกับ

คือมันทำไม่ได้ค่ะมันทำไม่ได้
พนักงานสอบสวนสนราชพร้าวก็แจ้งไป

จากนั้นก็ขออำนาจสารอาญารัชดาฝากขัง
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเพราะว่าเป็นคดีอุกชะกัน
หลังจากนี้ตำรวจสนลาดพร้าวก็ยืนยันว่า
ต้องเดินหน้าหาเบาะแสผู้ก่อเหตุอีกสองคน
ก็คือนายประสิทธิ์มือปืนแล้วก็นายจิรพัฒน์คนนำทาง
คนคุ้มกันมือปืนมาดำเนินคดีต่อไปให้ได้
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย

ไม่จำคุกตลอดชีวิตก็ประหารชีวิต
เมื่อไหร่ปัญหาเรื่องของนักเรียนนักเลงมันจะ

เมื่อถ้าปรองดองกันไม่ได้ก็ปิดโรงเรียนไปเลยละกัน อืมมันควรจะมีมาตรการที่มันเด็ดขาด